จากเหตุข่มขืนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในอินโดนีเซียในช่วงนี้
ล่าสุดก็มีการเสนอบทลงโทษ
สำหรับผู้ที่ก่อเหตุให้รุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ

ก็ยังเป็นอีกข้อเสนอเพื่อตัดตอนผู้ก่อเหตุข่มขืน
ซึ่งโทษนี้ประธานาธิบดีอินโดนีเซียก็ได้ให้การสนับสนุนด้วยโดยเกาหลีใต้
ก็เคยใช้มาตรการนี้มาแล้วกับผู้ที่ข่มขืนเด็ก
โดยบอกว่าสามารถที่จะลดความต้องการทางเพศ
โดยนายโจโควิโดโดประธานธิบดีอินโดนีเซีย
ประกาศสนับสนุนโทษการทำหมันผู้ก่อเหตุข่มขืน
เพื่อเป็นการลดเหตุข่มขืนในอินโดนีเซีย
หลังเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นชายข่มขืนเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี

ผู้นำอินโดนีเซียระบุว่าเขาต้องการส่งสัญญาณเตือนไปยังกลุ่มคน
ที่จะก่อเหตุรุนแรงทางเพศกับเด็ก
ด้วยการใช้บทลงโทษพิเศษ
ขณะเดียวกันทางการอินโดนีเซียก็เริ่มแผนผลักดันการเพิ่มโทษ
ผู้ก่อเหตุข่มขืนโดยอาจมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต
หากผู้ก่อเหตุข่มขืนจนเหยื่อเสียชีวิตหรือพิการ
ซึ่งข้อเสนอนี้ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ
เนื่องจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนบางส่วนมองว่า
โทษประหารชีวิตเป็นบทลงโทษที่รุนแรงเกินไป

ปัจจุบันมีรายงานเหตุคุกคามทางเพศต่อสตรีมากถึง สามสิบห้า รายต่อวัน
กลางกระแสสังคมที่เรียกร้องให้ปรับปรุงกฎหมายใหม่ให้มีความรุนแรง
ต่อผู้ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเหล่ามากขึ้นครับ